คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุชนแล้วหนีครับ
คุณครูผู้หญิงคนหนึ่งเอาเรื่องนี้มาโพสต์บอกว่าให้เวลาไว้นะ
เจ้าคนที่ชนถ้าเห็นคลิปนี้
กรุณากลับมารับผิดชอบเหตุการณ์ที่คุณทำไว้หน่อยนะฮะ

นี่นะคะ ที่โดนชนแล้วหนีนี่
เละทั้งคันค่ะชนแล้วหนีด้วยนะคะ
ให้เวลาไม่กี่วันค่ะกรุณามารับผิดชอบด้วยค่ะ
ถ้าไม่รับผิดชอบบอกเลยว่างานนี้ไม่จบเยอะเลย
กรุณานะคะนี่คุณครูท่านนี้เป็นครูผู้หญิงชื่อว่าครูนิด
บอกว่ารถของเธอก็จอดอยู่ดี
คือเธอจอดไว้หน้าอาคารพาณิชย์แถวตลาดจินดา
แยกวัชรพลบางเขนเธอกลับมาที่รถ
โอ้โหสภาพรถมันพังมันเละขนาดนี้
ใครชนคะช่วยกลับมารับผิดชอบ
ทีนี้ก็มีการพยายามตามหาเบาะแสนะฮะว่าใครเป็นคนชน
มันมีอีกคลิปหนึ่งที่เป็นเหตุการณ์
ตอนที่รถของครูนิตเนี่ยถูกชนนี่ดูนะฮะจังหวะนี้นะครับ
โอ้โห มาแล้วก็มาชนจากนั้นไปไหนล่ะคุณ
หายไปเลยนะฮะไม่จอดรถไม่ลงมาดูเหตุการณ์นะครับ
รถที่มาชนเนี่ยนะครับ ก็ ขับมาเส้นทาง
ตรงรถที่ครูนิตจอดอยู่รถครูนิตเนี่ยคือ
โยต้าสีขาวจอดอยู่หน้าตึกชาร์จ
จอดเฉียงนะครับเข้าฟุตปาดเนี่ยนะฮะและปรากฏว่า
รถที่วิ่งมาที่ถนนก็วิ่งมาชนท้ายรถ
ของครูนิดดื้อเลยหลังเกิดเหตุมีพลเมืองดี
ขับรถตามไปพร้อมกับบีบแตรเรียก ให้จอจอจอ
เพราะว่าคุณไปชนรถของคนอื่นเขาแต่รถคันก่อเหตุ
หนีเข้าไปในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆที่เกิดเหตุแล้วครับแล้วก็เมื่อเช็คภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่ารถคันก่อเหตุเนี่ยเป็นรถนี้เลยนิสสันรุ่นจู๊กนะครับ
เห็นเลขทะเบียนชัดเจนนะครับครูนิดเนี่ยโอ้โหบอกว่าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
รู้แล้วเลยว่ารถคันไหนมาชนรถของเธอก็ต้องนำคลิปเหล่านี้ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักนะครับ
แล้วก็เธอก็ตามไปถึงบ้านของรถนิสสันจุ๊กคันก่อเหตุเนี่ยฮะที่รถเนี่ยมันไปจอดอยู่ตรงนั้น
เรียกเท่าไหร่คนในบ้านก็ไม่ยอมออกมาตอนนี้ครูนิตบอกให้เวลานะครับ
คนขับมาแสดงตัวรับผิดชอบฉันอุตส่าห์ไปเรียกเธอถึงบ้านเธอไม่ออกมา
ฉันก็รอได้รอให้เธอมารับโทษหน่อยนะฮะถ้าเธอไม่มารับผิดชอบในสิ่งที่ทำไว้
ครูนิตบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
ว่าคือเมื่อวานนี้เธอกับเพื่อนได้เจอคนขับรถนิสสันจู๊กคันนั้นแล้วซึ่งเป็นรถก่อเหตุแล้วนะฮะ

จากนั้นครูนิตกับเพื่อนที่ไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุ
ก็เข้าไปในบ้าน
เข้าไปในบ้านซึ่งก็พบว่ารถยนต์นิสสันจุ๊ก

ส่วนบ้านก็เปิดประตูไว้
แต่ปรากฏว่าเมื่อเธอเรียกก็ไม่มีใครออกมาตามนัด
ตกลงได้เข้าไปในบ้านหรือว่าไม่ได้เข้าไปในบ้าน
คือสรุปง่ายคือครูนิตกับเพื่อนตามไปถึงบ้าน

ก็ไม่มีคนเปิดประตูต้อนรับ

บอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปที่บ้านเอาเข้ามาคุยกันในบ้าน
แต่ปรากฏไป ถึงบ้าน ไม่มี คน มา มาเปิด ประตูรับ นะครับให้เวลาไม่ กี่วันค่ะ กรุณา มารับผิด ชอบด้วยค่ะถ้าไม่รับผิดชอบ บอก
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้พูดคุยกันเลยนะฮะ

บ้านที่มีรถนิสันจุ๊กจอด
เพื่อนบ้านก็บอกว่าเจ้าของก็อยู่บ้านนะไม่ได้ไปไหน
ครอบครัวนี้เขาอยู่กันสองคนสามีภรรยานะครับ
แต่ครูนิตก็สงสัยแล้วทำไมถึงไม่ออกมาเปิดประตู

ตำรวจสนคณะยาวที่เธอแจ้งความไว้เนี่ย

เพราะรถของเธอก็เสียหายมาก
ตอนนี้ก็ลำบากฮะเอารถไปเข้าศูนย์เข้าอู่

แล้วก็ขอวิงวอนคนที่ขับรถชนเนี่ย
ออกมาแสดงความรับผิดชอบหน่อย
เพราะว่าเรารู้ทั้งรถของคุณทั้งบ้านของคุณแล้ว
แต่คุณยังหลบซ่อนอยู่มีเจตนาไม่รับผิดชอบแบบนี้
นัดกันแล้วคุณก็ไม่เปิดบ้านให้เราเข้าไปเจรจากัน
เนี่ยเพลียใจมากเลยค่ะตอนนี้นะฮะ
เสียเวลาแล้วก็เดือดร้อนมากนะครับ